พฤติการการก่อเหตุก็คล้ายกันกับหลายเหตุการณ์ที่เคยเล่าไป
เรื่องราวของความรักความหึงหวง
เลิกกันไปง้อขอคืนดีเขาไม่ดีด้วยไปทำร้ายไปฆ่าเขาเนี่ยค่ะ
นี่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
อุทัยธานีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปี
ก็พยายามไปง้อขอคืนดีกับภรรยา
แต่ภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วยเขาไม่กลับมาหาเขาไม่ดีด้วย
ไปตบไปตีเขา ตบตีเขายังไม่พอเอาปืนยิงเขาจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็มามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจภูทรเขาบางแกรกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำค่ะ
อยู่บริเวณทางแยกบ้านเขาน้อยตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉาง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไปมุงดูเหตุการณ์นะคะ
ที่จุดเกิดเหตุพบศพนางสาวรัติการลิ้มเจริญชัยกุลอายุ ยี่สิบแปด ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองค่ะถูกยิงเข้าที่หน้าอกและแขนขวานะคะ
คนก่อเหตุคือนายรณชัยคำทรายอายุยี่สิบแปดปีก็เป็นสามีนี่แหละค่ะ
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปหลบหนีไปทางวัดเขาน้อยอะนะคะ
จากการสอบถามเจ้าของร้านตรงนี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวรัติการเดินเข้ามาในร้านค่ะแต่เดินเข้ามาด้วยอาการแบบสะบักสะบอมมาแล้วอะคุณผู้ชม
จากนั้นนายรณชัยสามีเนี่ยนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน จนนายรณชัยฉุดกระชากนางสาวรัติการออกไปนอกร้าน
แล้วก็ตบตีซ้ำไปอีก นางสาวรัติการก็ร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ตัวเจ้าของร้านบอกว่าไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะนายรณชัยมีปืนค่ะ
เขาเหมือนเขามาตามเมียเขากลับไปด้วย ใช่ค่ะ ทีเนี้ยเมียเขาบอกไม่ยอมไป
ถ้าเกิดไปก็ตีหนูอีกว่างี้ เขาก็ไม่ยอมเขาก็วิ่งวิ่งรอบรอบรอบ
ยื้อยุดฉุกกระชากกันอยู่อะค่ะทีนี้เขาจับเมียเขาได้เขาก็ลากออกไปข้างนอก
เล่าไปเขาก็ไปตีไปเตะไปตบ
แล้วทีนี้นี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขามีปืน
เขาบอกว่าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยทีนี้เขามีปืนหนูจะช่วยยังไงคะ
ก็ต้องรีบเดินวิ่งออกมาข้างนอกก่อน
แต่ทีนี้แล้วเขาวิ่งเข้ามายังไงอีกก็ไม่รู้เนี่ย
เพราะนี่ไม่เห็นเหตุการณ์แล้วเพราะว่านี่วิ่งหนีออกไปข้างนอกกันแล้วค่ะ
ทีนี้ได้ยินเมียเขาบอกว่ายอมแล้วยอมแล้วพอยอมแล้วก็ได้ยินเสียงปืน อืม
ง้อเขาอยากได้เขากลับมาแต่ก็ไปตบไปต่อยไปทำร้ายเขาไปยิงเขาเนี่ยค่ะ
พกปืนไปด้วยอะ อืม ต่อหน้าต่อตาเขาเลย
ล่าสุดนะคะวันนี้ตำรวจสภ.เขาบางแกรกรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจก็พยายามกดดันนายรณชัยตลอดทั้งคืนนะคะเพราะว่าสืบทราบมาว่าหลังก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยในพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉาง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบสามกิโลค่ะมีเงินติดตัวไปร้อยกว่าบาทเท่านั้น
น้ำมันรถจักรยานยนต์ก็เหลืออยู่ไม่เยอะก็คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยกดดันตลอดทั้งคืนทำให้สุดท้ายนายรณชัยยอมมอบตัวในที่สุด
พอมามอบตัวก็สารภาพค่ะว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตำรวจไล่ล่าจนกดดันมาก
ก็เลยตัดสินใจว่ามอบตัวดีกว่าเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมเขาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิงภรรยา
รถจักรยานยนต์ตามลงไปเพื่อจะดึงตัวกลับมาแต่เกิดการยื้อแย่งปืนกันขึ้นปืนลั่นใส่ภรรยาจนภรรยาเสียชีวิตจาก นั้นก็เลยตัดสินใจทิ้งปืนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปกบดานในไร่อ้อยทั้งคืนและสุดท้ายก็เข้ามอบตัว อืม
แต่ปืนลั่นแต่แต่อาวุธปืนลูกซองที่ยิงเข้าไปที่ศพที่มีแผลเนี่ยนะมันสองจุดนะคะที่หน้าอกด้วยนะคะที่แขนขวาด้วย
ปืนลั่นจะลั่นสองนัดเลยเหรอแล้วโดนแบบนี้เลยเหรอใช่ไหม
ถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่ควรจะพกปืนไปตั้งแต่แรก
ตำรวจก็บอกแบบนี้นะคะเพราะตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายรณชัย
ก็นำตัวนายรณชัยไปชี้จุดที่ขี่รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุไปหลบอยู่ในไร่อ้อย
ปืนลูกซองนายรณชัยบอกว่าทิ้งไว้ในจุดเกิดเหตุ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่เจอปืนเลยนะคะก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายรณชัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ส่วนประเด็นที่ว่าปืนลั่นเนี่ยตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนว่าไม่ใช่ปืนลั่น
ว่าเป็นการตั้งใจใช้ปืนยิงภรรยาตำรวจบอกแบบนี้ว่ายืนยันมีหลักฐานแน่
เพราะฉะนั้นที่ยังหาปืนไม่พบของกลางของสำคัญเนี่ยกับที่บอกว่าปืนลั่นเนี่ยโอ้โหแม่ค้าเขาเห็นเต็ม
ใช่นะคะจากข้อมูลการสอบสวนของตำรวจนะคะเราก็มาทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นลักษณะการก่อเหตุที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
หลังจากสองสามีภรรยาเขาขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันนะคะตัวสามีขี่ภรรยาซ้อนเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันมาตลอดทาง
ตัวภรรยาก็คือนางสาวรัติการเข้าไปในร้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากร้านขายของชำนะคะ
นายรณชัยสามีขี่รถจักรยานยนต์ตามมาทั้งคู่ก็มาทะเลาะกันต่อที่หน้าร้าน
นายรณชัยจะฉุดกระชากนางสาวรัติการออกไปนอกร้านแล้วก็ตบตีนางสาวรัติการด้วย
ระหว่างนั้นนางสาวรัติการก็เลยพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
นายรณชัยก็ควักปืนลูกซองออกมาเลยคือพกปืนมาก็ควักออกมา
ยิงไปที่หน้าอกภรรยาหนึ่งนัดและที่แขนขวาอีกหนึ่งนัดค่ะ
หลังจากนั้นนายรณชัยก็วิ่งหนีไปหลังร้านขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
หนีไปทางวัดเขาน้อยนี่ตามคำข้อมูลสอบสวนจากทางตำรวจนะคะเป็นลักษณะแบบนี้
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายรณชัยนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ส่วนเรื่องประกันตัวอยู่ในระหว่างพิจารณาแต่คาดว่าคงไม่ให้ประกัน
เนื่องจากเกรงว่าถ้าออกไปเนี่ยจะเกิดอันตรายต่อพยาน
เพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ที่เขาโอ้โหพยานสำคัญเลยเขาก็หวั่นเกรงอันตรายนะครับ
ขณะนี้กำลังค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่นะครับเพื่อตรวจสอบว่า
มีทะเบียนถูกต้องหรือไม่แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญในคดีด้วย
ก่อนจะขยายผลในการแจ้งข้อหาเพิ่ม
จากการตรวจสอบประวัติของนายรณชัยผู้ก่อเหตุ
ทราบจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านเขาน้อยที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ให้ข้อมูลว่านายรณชัยเพิ่งออกจากเรือนจำมานะครับ
หลังจากต้องโทษในคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน
ถูกโทษจำคุกไปเก้าเดือน
พอออกมาแล้วก็พยายามมาขอคืนดีกับผู้ตายที่เป็นภรรยา
แต่ไม่สำเร็จทั้งคู่เนี่ยมีลูกอยู่ด้วยกันสามคนนะ
สาเหตุคาดว่าทีนี้พอขอคืนดีไม่สำเร็จก็คงหึงหวง
เนื่องจากแยกกันอยู่มาคือนับปี
นายรณชัยก็ระแวงว่าภรรยาจะไปมีคนอื่นจะปันใจนะครับ
ก็เลยตามอยู่ไม่เลิกเลยนะครับ
ขณะที่เจ้าของร้านขายของชำ
วันนี้ปิดร้านครับเพราะว่ายังตกใจแล้วก็หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็นิมนต์พระมาทำบุญที่ร้านเพราะว่าจุดเกิดเหตุนี่คือที่ร้านเลย